ให้คนในสังคมทุกเพศทุกวัยแล้วก็ทุกรูปแบบ
รวมถึงทุกพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ห่างไกล

ได้เข้าถึงเรื่องของเทคโนโลยีการสื่อสารนั้นนะครับ
วันนี้มีหน่วยงานต่างที่เขาพยายามคิดค้นวิธีการ
ให้บุคคลเหล่านี้เข้าถึงเทคโนโลยีดังกล่าวได้มากขึ้นนะครับ
ติดตามได้จากรายงานของเราเลยฮะ ผู้สูงอายุในตำบลโกรกแก้วอำเภอ
นสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์เรียนรู้การท่องโลกออนไลน์อย่างสนุกสนาน จากคำแนะนำของเจ้าหน้าที่และจิตอาสาที่เข้าไปช่วยสอนให้พวกเขาเปิดโลกกว้างผ่านการท่องอินเทอร์เน็ต ศูนย์ดิจิตอลชุมชนของตำบลโกรกแก้ว
เป็นหนึ่งใน หกร้อย ศูนย์ที่ได้รับการคัดเลือก
จากทั้งหมด สองพันสองร้อยแปดสิบ แห่งทั่วประเทศ
สร้างโอกาสให้ชุมชนเข้าถึงและใช้งานเทคโนโลยี
ได้รับความสนใจจากชาวบ้านจำนวนมากค่ะ

จะมีผู้สนใจเข้ามาใช้บริการสูงถึง สี่สิบ คนต่อวัน

บริหารจัดการโดยชุมชนร่วมกับเทศบาล
มีนายแสวงสัตว์รำผู้พิการจิตอาสา
เป็นผู้ดูแลตั้งแต่เริ่มก่อตั้งเมื่อ หก ปีก่อน
คอร์สอบรมใช้เวลาเพียงไม่กี่วัน

จนปัจจุบันกลายเป็นร้านค้าอุปกรณ์ไอที

ชำระเงินเติมเงินมือถือ
ส่วนที่หมู่บ้านดอนหวายตำบลสะเดาอำเภอนางรอง

เปิดเป็นศูนย์ชุมชนมานานกว่า เจ็ด ปีแล้วค่ะ
ที่นี่มีผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง
และชาวบ้านก็ใส่ใจเรียนรู้อย่างจริงจัง
กระทั่งสามารถนำสินค้าที่ผลิตในชุมชน

ส่งไปขายทั่วประเทศได้ง่ายๆ
อย่างเช่นปุ๋ยอินซีและผ้าทอมือ
ทำรายได้จากการขายออนไลน์ถึงหลักแสนบาทต่อเดือนค่ะ
ทางกระทรวงมาอบรมให้ป้าอยู่ห้าวัน
ต่อมาป้าก็ศึกษาด้วยตัวเอง
อยากรู้อยากขายในเฟสในไลน์
ว่าเออเห็นวัยรุ่นเขาขายเขาเตะแป๊บแป๊บเออป้าก็อยากทำด้วย ยากไหมคะ ถ้าได้เรียนได้ศึกษามาก็ไม่ยากนะ
อย่างป้ามะลินี้นะครับผลิตภัณฑ์ชุมชนโดยที่ทางชุมชนมีกำลังผลิต
แต่ไม่รู้กลไกการตลาดแล้วก็ไม่รู้จะขาย

ก็คือขายผ่านทางออนไลน์ สามารถที่จะกว้างออกไปอีก
จนทุกวันนี้นะครับป้ามะลิจะอยู่ที่ทุ่งนา
หรือจะมาเยี่ยมที่บ้านผมนะครับหรือจะไปที่อื่นๆก็แล้วแต่
เพียงมีสมาร์ทโฟนป้ามะลิก็สามารถที่จะขายของผ่าน
ผ่านมือถือหรือว่าสมาร์ทโฟน
ความสำเร็จของศูนย์ดิจิตอลชุมชนหลายแห่ง
เลิมพระเกียรติวัดโพธิการาม อำเภอปทุมรัฐ จังหวัดร้อยเอ็ด
ที่กำลังเปิดพื้นที่ทำงานเชิงสร้างสรรค์ร่วมกันของชุมชน
เป็นแห่งแรกของประเทศไทยโดยมีพระสงฆ์เป็นศูนย์กลาง
เกิดจากความตั้งใจของผู้นำชุมชนที่เข้มแข็ง
นำเข้าสู่ชุมชนเนี่ยซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นปัจจัยสำคัญที่สุด
ความสำเร็จของโครงการนี้คือเทคโนโลยีเนี่ยเราพอจัดหาได้นะครับ
แต่เรื่องของคนนะครับเรื่องของความมุ่งมั่น
แล้วพัฒนาไปได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
เป็นศูนย์ดิจิทัลชุมชนในปีนี้ด้วยงบประมาณ หกร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท
โดยจะคัดเลือกจากผู้นำชุมชน ประชาชนที่ให้ความสนใจ
สินค้ามีจุดขายและมีโอกาสสร้างรายได้จากการขายออนไลน์ นอกจากนี้ยังตั้งเป้าหมายให้ประชาชนเข้าถึงอินเทอร์เน็ต หนึ่ง ล้านคน มีร้านค้าออนไลน์ หนึ่งหมื่น ร้าน
สร้างรายได้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านบาทภายในปี สองพัน
กนกรัฐโกวิชัย ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน